นี่คือหายนะที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้านะคะ
หลังจากที่ฝนตกน้อยลงกำลังเข้าสู่หน้าหนาวฝุ่นละอองขนาดเล็กสะสมในพื้นที่ต่างๆเนี่ย
มีเยอะขึ้นส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ
ปีนี้เขาบอกว่าฤดูหนาวเนี่ยจะมาช้ากว่าทุกๆปี ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากผลพวงของเอลนิโยค่ะ
ซึ่งในตอนนี้นะคะเอลนิโยเองก็อยู่ในระดับปานกลางไปจนถึงค่อนข้างรุนแรงพอสมควร
ทำให้เกิดความแห้งแล้งฝนตกน้อยไม่มีความชื้นในอากาศ
ต้นไม้มีการเสียดสีกันมากขึ้นจนกระทั่งเกิดไฟป่าฝุ่นควันการเผาไหม้ต่างๆนะคะ
แล้วก็คาดการณ์ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จนถึงมกราคมปีหน้า
ส่วนในภาคเหนือแล้วก็อีสานก็จะมีความรุนแรงต่อเนื่องกันไปนะคะ
สุดท้ายแล้วประชาชนทุกคนค่ะต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะ
งดออกที่โล่งแจ้งส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจต่างๆ
เพื่อเป็นการป้องกันฝุ่นพิษในขณะเดียวกันค่ะ
ควรจะทำกิจกรรมต่างเพื่อเป็นการลดการสร้างก๊าซพิษ
กิจกรรมนั้นต้องไม่ก่อให้เกิดมลพิษในอากาศแล้วก็สิ่งแวดล้อม
เพื่อไม่ให้เป็นการซ้ำเติมในเรื่องของคุณภาพอากาศที่แย่อยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะ